ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคดีนี้เมื่อวันที่สิบสามเมษายนยังจำได้ไหม
มันมีเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้น
ฆ่าปาดคอหมกศพในห้องพักเพื่อชิงทองหกบาทนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการจับกุมตัวได้แล้ว
เห็นบอกว่ามือมีดคนก่อเหตุฆาตกรโหดคนนี้เป็นช่างในอพาร์ทเมนต์
เขาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนำทองรูปพรรณมูลค่าน้ำหนักหกบาท
ไปขายได้เงินสักหกหมื่นได้
แล้วก็ใช้เงินไปแล้วด้วยนะคะ สี่หมื่น บาท
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวมือมีดมือฆ่าคนนี้ได้แล้วค่ะ
คนที่ก่อเหตุคนนี้นะคะผู้ต้องหาฆาตกรฆ่าปาดคอ
คือนายนิรันดร์ธรรมทวีหรือว่านิดวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
เขาเนี่ยนะคะฆ่านางสาววารินนางสาววารินคือผู้เสียชีวิตค่ะ
ในพื้นที่สภสมุทรประการพระประแดงนี่แหละนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอได้พูดคุยสักถามเนี่ยค่ะ
เสื้อแดงนี่คือมือมีดฆาตกรสุดโหดนะคะ
เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
ไปทิ้งในป่าตำรวจก็พาตัวไปชี้จุด
เป็นพงหญ้าบริเวณพื้นที่ตำบลบางเพลียง

ทีนี้คุณผู้ชมในกระเป๋ามันมีเพียบครบเลยอุปกรณ์ของกลางต่าง
ไม่ว่าจะเป็นของที่โจรกรรมจากตัวคนตายมา
ตลับใส่ทองกระเป๋าเงินของคนตายบัตรประชาชนคนตาย
แล้วก็อาวุธมีดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
เป็นมีดพับยาวสิบนิ้วนะคะ
สภาพมีดแบบนี้เลย
โอ้โหยังมีคราบเลือดคนตายติดอยู่ด้วยอะค่ะ
กลิ่นนี่เหม็นมากเลยนะคะตำรวจบอก
ทีนี้ล่าสุดค่ะมีการควบคุมตัวเขาเนี่ยนะคะไปสอบสวนกันต่อ
ส่วนตัวในห้องเนี่ยนะคะก็มีตัวห้องของตัวคนก่อเหตุเนี่ย

เป็นสร้อยคอทองคำของผู้ตายบางส่วนที่ยังเหลืออยู่
แล้วก็เหลือจากการที่นำไปขายไม่หมดนะคะ
ทีนี้ตัวคนก่อเหตุฆาตกรเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้

เขาบอกว่าวันที่ สิบสาม เมษายนเขาปีนไปอยู่ที่ด้านหลังห้องพักของคนตาย ครับ
จากนั้นก็ค่อยปีนเข้าไปปีนเข้าไปเสร็จเพื่อจะลักทรัพย์
แต่จังหวะที่กำลังจะลักทรัพย์คนตายเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมายืนดู
คือเขาคิดว่าไม่มีคนอยู่ไงตอนนั้น
กะว่าจะไปชิงทรัพย์สักหน่อยเอาทรัพย์เอาทรัพย์สินมีค่าของคนตาย
แต่สุดท้ายคนตายตื่นขึ้นมาแล้วยืนดูค่ะ

ใช้มีดที่พกมาด้วยข่มขู่แล้วบอกคนตายว่าอย่าร้องเสียงดัง
แต่คนตายเหมือนกับจะมายื้อยุดเอามีดเขาอะค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจจ้วงแทงแล้วปาดคอฆ่าปิดปากไปซะ

สุดโหดบ้านป่าเมืองเถื่อนมากนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าหลังก่อเหตุก็มีการนำทองไปขายแล้วก็ใช้เงินนี่แหละ
สอบสวนเพิ่มเติมตัวผู้ต้องหาอ้างแบบนี้ด้วย
เขาบอกว่าเขารู้ทุกจุดทุกซอกทุกมุมของตึกเลยนะ
เพราะว่าเขาเคยเป็นช่างของอพาร์ทเมนต์นี้
และที่สำคัญคุณผู้ชมรู้ไหมเขาเคยเช่าห้องพักอยู่ติดกับห้องคนตาย
แต่ตอนนี้ย้ายออกไปแล้วนะคะ
แล้วก็ช่วงที่หนีไปกบดานก่อนโดนรวบตัวเนี่ยเขาไปเปิดห้องเช่าห้องพัก
อยู่ใกล้กับโรงพักบางเสาธงด้วย

ตอนก่อเหตุก็ก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
แล้วก็อ้างว่าวันก่อเหตุจริงแล้วอยากจะมาหาผู้ตาย
หวังว่าจะให้ผู้ตายแบบฝากงานให
เพราะว่าผู้ตายสนิทกับเจ้าของโรงงานแห่งหนึ่ง

อ้าวแล้วตอนแรกบอกว่าปีนมาหลังห้องพักก็จะไปเอาเงิน
แต่ผู้ตายตื่นมาเจอตื่นมาเห็นเอ๊ะมันยังไง
สุดท้ายตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
แต่ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานต่าง
ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ